เหตุฆ่าตัวตายนะคะเกิดขึ้นเพราะหญิงสาวรายนี้ไม่สามารถเลิกยาเสพติดได้

ตัดสินใจกระโดดบ่อน้ำในค่ายบำบัดยาเสพติดของตัวเองจนเสียชีวิตค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเธอได้เขียนข้อความระบายไว้นะคะในสมุดบันทึกประจำวันนะคะ
เป็นการบันทึกความรู้สึกบอกว่าคิดถึงแม่
แล้วก็ได้ตัดเพาะตัวเองที่เลิกยาเสพติดไม่ได้
รวมถึงเขียนระบายว่าอยากตายแล้วก็ขอโทษแม่ก่อนที่จะก่อเหตุสลดขึ้น
ทั้งที่เหลืออีกสามวันเท่านั้นนะคะจะถึงวันเกิดของเธอแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุธิดาดงกัญจาอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพ
ซึ่งไปเสียชีวิตภายในบ่อศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
จากการสอบสวนได้ทราบว่าเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
นางสาวสุธิดานั่งรับประทานอาหารอยู่ที่โรงอาหารของศูนย์ฟื้นฟูแห่งนี้ตามปกติ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เรียกรวมตัวกันเพื่อที่จะทำกิจกรรม
ปรากฏว่านางสาวสุธิดาหายไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ออกตามหากันทั่วศูนย์แต่ว่าไม่พบ
จึงได้ไปงมในบ่อน้ำจนไปพบร่างของนางสาวสุธิดาจมอยู่ก้นบ่อ
ก็เลยได้ช่วยกันนำขึ้นมาก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะคะ
และจากประวัติผู้ตายเข้ามาบำบัดที่ศูนย์แห่งนี้สามครั้งแล้วค่ะ
ที่ผ่านมามีการรักษาทางจิตเวทควบคู่มาโดยตลอดนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้ตายจมอยู่ใต้บ่อน้ำได้อย่างไร
แต่เป็นการคาดการณ์ว่าผู้ตายจะเกิดจากความเครียด
จึงได้กระโดดบ่อน้ำเองซึ่งตำรวจจะได้สอบสวนคลี่คลายคดีนี้ต่อไปค่ะ ครับ